ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะด้านหลังเนี่ยเด็กขี่มอเตอร์ไซค์
คือน้องเข้ามากันมอเตอร์ไซค์สองคันมากันสามคนนะไปตกปลา

พลเมืองดีเนี่ยไปเห็นแล้วกำลังจะช่วยน้อง
กระบะมาอย่างไว แล้วทับน้องไปเลย ลากมอเตอร์ไซค์ไปอีก อ้าวโอ๊ย
ไม่ได้มีท่าทีจะช่วยเลยอะค่ะ
โอ้ยผมกับกวกมือครับหมอท่าน

มาจากหน้ารถกระบะเขาหน่อยรู้ป่ะพลเมืองดีที่ถ่ายคลิปไม่ช่วยเพราะอะไรไปช่วยเด็กดิ
คือเด็กสำคัญกว่าไหมนาทีนี้ไม่ใช่มาช่วยดึงมอเตอร์ไซค์ออกจากหน้ารถ
นี่แหละค่ะพลเมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้แล้วเอาคลิปนี้มาลง
ซึ่งเขาบอกเลยนะว่า ผู้ชายคนขับกระบะเนี่ยขับกระบะทับน้องที่ประสบอุบัติเหตุอยู่ก่อน
จริงน้องนอนเจ็บอยู่กลางถนนแล้วกลายเป็นว่าคนขับกระบะหนีนะ
นี่ขนาดได้คุยกันได้เจอหน้ากันแล้วนะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงสะพานบ้านโพห้วยค่ะอยู่ที่สุรินทร์
พลเมืองดีเนี่ยก็คือคุณสิงหานประสานเล่าให้ฟังตอนนั้นผมก็กำลังจะขับรถกลับบ้าน
เห็นไอ้มืดเนี่ยจริงมันหกโมงเย็นนะ
แล้วขับมาผมเห็นมอเตอร์ไซค์ของเด็กล้มอยู่สองคัน
คันหนึ่งอยู่กลางถนนเลยเด็กอายุสิบสามเองนะ
คือน้องโซดานอนเจ็บอยู่แล้วอีกคันนึงล้มอยู่ข้างทาง
เด็กอายุสิบสามอีกสองคนคือขี่กันซ้อนกันมาไงก็เจ็บอยู่เหมือนกัน
ทีนี้ผมก็ลงไปผมจะไปช่วยน้องโซดา
จังหวะนั้นน่ะกระบะคันนี้เข้ามาเร็วแล้วผมโบกมือแล้วนะ
ระวังช้าหน่อยมันมีอุบัติเหตุ
แต่เขาไม่เห็นเขาทับร่างน้องโซดาเลยคุณผู้ชม
ทับแล้วลากเอามอเตอร์ไซค์ไปไกล หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร
ผมถึงเดินตามไปคุยกับเขาไงเขาไม่ได้ดูมีท่าทีอยากช่วยเหลือน้องโซดา
ถามหน้านิ่งเด็กตายป่ะถามแบบนี้
แล้วบอกให้ผมช่วยดึงรถแบบซ้อยแน่ให้ดึงมอเตอร์ไซค์ออก

ทำให้น้องโซดาเสียชีวิตเลยนะคะ

น้องคนเจ็บอีกคนนึงอะที่มากันสองคนอะนะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าพวกผมชวนกันไปตกปลา
ผมมา กับ เพื่อนคือนั่งมอเตอร์ไซค์มาคันนึงล้มครับล้ม

แต่ทีนี้ขากลับรถผมเกี่ยวกับล้ม

แล้วกระบะขับมาก็มาทับโซดาไปเลย

แม่ของน้องโซดาร้องห่มร้องไห้ตอนจัดงานศพให้ลูก
บอกโอ้โหคุณแม่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ

คือคนโทรบอกว่าลูกโดนรถชนในใจยังแบบ
ขอให้โซดาไม่เป็นอะไรมากนะลูกขอให้โซดาไม่เป็นอะไรมาก
รีบมาถึงที่สุรินทร์เลยมาถึงที่โรงพยาบาล
หมอมาบอกคุณแม่ทำใจดีนะ
หมอเสียใจด้วย ลูกแม่เสียชีวิตแล้วนะครับ
โอ้โหแม่บอกว่ารถกระบะคันนั้นน่ะ
คันที่เขาใจจืดใจดำทับลูกแม่ไม่พอยังไม่ช่วยอีก

ทำกับลูกเนี่ยเหมือนกับลูกไม่ใช่คนเลย
ไม่ได้คิดหรอกว่าลูกหนูจะเป็นแบบ

แค่ว่าโดนรถชน
จะไม่เป็นไร คิดแค่นั้นพอ คนตรวจ ข่าวไทยรัฐทีวี
คุณแม่เบนจพร เราเข้าใจแล้วก็เห็นใจคุณแม่ที่สุดเลยนะคะ ครับ
หลังจากนี้นะเดี๋ยวช่วยตามเรื่องให้
แล้วก็ขอเถอะขอให้จับตัวคนร้ายให้ได้

หรือว่าใครที่มีเบาะแสตรงไหนเนี่ยนะสามารถแจ้งข้อมูลได้
บอกเวลาบอกพี่กัดบอกสถานที่เกิดเหตุนิดนึง
เกิดขึ้นหกโมงเย็นเมื่อวันที่ยี่สิบหกกันยา
ตรงสะพานบ้านโพห้วยถนนเส้นเมืองบัวพุทธไทยสงฆ์ที่สุรินทร์นะคะ
ก็ยังไงก็ตามนะคู่กรณีเนี่ย

คือจะสุดวิสัยจะหลบไม่ทันจะอะไรยังไง

แล้วก็ฝากคุณพ่อคุณแม่เตือนลูกหน่อย
ถ้าอายุยังไม่ถึงเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่า
ถ้าจะขี่จริงต่างจังหวัดแต่อย่างน้อยใส่หมวกกันน็อกหน่อย